โต๊ะกับเก้าอี้นักเรียนเลี้ยงไว้สิบสามตัวตรงกลางเนี่ยตั้งตั้งเครื่องเส้นไว้ทั้งหมด
คือเราจะให้เขานั่งกินข้าวกับผีออฟลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นทำไม
ถีบโต๊ะ ถีบโต๊ะบอกโต๊ะข้างๆมีคนนั่งกินอยู่พี่เขากินอยู่ถีบถีบเลย
ก็ไม่ได้คุยให้เพื่อนฟังบอกว่าเออเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรต่างก็ไปทำรายการนี้มา
แต่ว่าไม่ได้เล่าดีเทลเรื่องอะไรเลยนะพี่เอบอกว่าหน้าบ้านพี่อะ มีผู้ชายสามคนเมาเหล้า
แล้วมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งผมอยากโศกไหล่ซ้ายขาด

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับ
และแน่นอนครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

เดียวเท่านั้นครับและในช่วงนี้เรายังคงอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดอยู่ครับ
แน่นอนว่าเราต้องมีการเว้นระยะห่างเพราะฉะนั้นในค่ำคืนวันนี้
เรายังคงมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
มาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมแต่มาแบบวีดีโอคอร์
และแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ
เป็นผู้กำกับมากฝีมือครับที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
ส่วนภูมิกับท่านนี้จะเป็นใครไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา
นั่งอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆกับผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
อย่างที่บอกว่าเป็นทั้งผู้กำกับมากฝีมือ
เป็นทั้งนักแสดงมากฝีมือท่านหนึ่งในวงการครับ
ยินดีต้อนรับพี่แฉะองค์อาจเจียมเจริญพรกุลครับ

ช่วงนี้โควิดเราอยู่ห่างกันนิดนึงนะพี่นะ

นะครับเดี๋ยวถามก่อนนะครับพูดถึงเรื่องของ
ผลงานที่ เราเคยเห็นทั้งหน้า หน้าหนังหน้างานแล้วก็รวมไปถึงเบื้องหลัง
สิ่งที่สร้างชื่อให้กับพี่แฉะเลยที่คนจำได้เลยแน่นอนคงจะหนีไม่พ้น

เป็นหนังเรื่องแรกที่กำกับเมื่อหลายปีที่แล้วก็คือน้ำน้ำผีนองสยองขวัญ
อยากจะบอกว่าสนุกมาก
สนุกมาเป็นหนึ่งเรื่องที่สนุกมากแล้วก็ สิ่งที่หลายๆคนจำได้ก็คือ
เห็นพี่แฉะในภาพยนตร์ผีจ้างหนัง
ครับเป็นหนังที่ไปไปร่วมแสดงแต่นั่นค่อนข้างแบบดราม่ามากเลยหนังน่ากลัวเหมือนกัน
เป็นหนังแบบแนวซีเรียสไปเลย ครับ นะฮะทีนี้เนี่ยแน่นอนว่าพี่แฉะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา
พี่แฉะจะต้องมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญมาพูดคุยให้กับแฟนๆรายการได้รับฟังกัน
วันนี้พี่แฉะมาพร้อมกับเรื่องของผู้กำกับรายการผี
ครับ เป็นรายการผีรายการหนึ่ง นะฮะที่อดีตพิธีกรเขาหน้าตาดีมาก ครับ ครับ ชื่อคุณแจ็คนี่แหละครับ
ใช่ครับพี่เป็นยังไงพี่ได้ข่าวว่าตอนนั้นเนี่ยที่กำกับรายการผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ดูเหมือนว่ามันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นข้างหลัง
ซึ่ง ผมผมผมอธิบายให้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วว่า ผมอะก่อนหน้านี้ผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผี
คนนี้ออกตัวเลยนะว่าไม่เชื่อแล้วมีอะไรเนี่ยผมจะใช้โลจิกตลอดคือตักกะตลอดว่า เฮ้ยผีมันกินข้าวได้หรือผีมันอะไร
คือแต่ชอบฟังนะชอบฟังบ้างฟังถ้ามีโอกาสถ้าคุณแจ็ครุ่นก่อนๆมาอะไรต่างๆเนี่ยก็ฟังดูเออมันก็สนุกดีแต่ว่าเราก็เก็บเป็นข้อมูลใช่ไหมมาเขียนบทหนังอะไรเงี้ย ครับ
แล้วบอกเดี๋ยวแจ้งวันแจ้งอะไรไปช่วยพี่หน่อยเพราะว่าพี่ไปไม่ได้จริงผมก็เลยอ่ะโอเคไปตกลงรับปากแกแต่ตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรนะก็คิดว่าเออไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าแค่แค่จ๊อปหนึ่งก็เลยไปทำในขณะที่งานตอนนั้นก็ยุ่งอยู่ก็ทำอยู่บริษัทหนึ่งแล้วก็เป็นฟรีแลนซ์ด้วยมีงานอะไรเยอะแยะไปหมดเลยผมก็ต้องไปวันตัดต
เกือบยี่สิบตัวอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากอะหลายตัวเป็นสิบตัวแหละอ่า
ผมก็ส่งเขาล่วงหน้าไปก่อนผมบอกพี่พี่จะเสร็จงานประมาณสัก ทุ่มนึงนะ
ถ้าเร็วสุดห้าโมงเย็นผมก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ส่งไอ้น้องคนนี้ไปแล้วไอ้น้องคนนี้ไอ้น้องคนนี้จริงมันก็ไม่ได้กลัวผีนะ อืม
ไอ้ต้อยนี่แหละชื่อไอ้ต้อย อ่าพี่ต้อยครับ
ต้อยต้อยที่ปัจจุบันเป็นโปรดิวเซอร์อะไรอย่างนี้แหละ
เขาก็ก็ล่วงหน้าไปก่อนพอห้าโมงเย็นฟ้ามันก็คึ้มในใจก็นึก
ไม่ได้อะไรเราอยู่ในตึกเขาก็โทรมาบอกต้อยมันก็โทรมา
มันไม่เคยโทรมาอย่างนี้นะมันโทรมาพี่เสียงเบามากเลยต้อย
ฮัลโหลพี่พี่มาเถอะทำไมอะของจริงพี่ของจริงของจริงคืออะไร
เขาบอกว่าในขณะที่เขาไปเซตอัพอยู่เนี่ยวางกล้องวางอะไรตอนกลางวัน
เนี่ยเราก็ไปหาข้อมูลจาก จากคนคนท้องที่อะหาข้อมูลอ่าข้อมูลสนามอะไรต่าง ครับ
เขาก็บอกว่าพอตอนเย็นเนี่ยฝนคือลักษณะของรายการมันจะกางเต็นท
เหมือนเต็นท์ทหารอเมริกันนะแล้วเราถ่ายกันในเต็นท์แล้วก็มีไฟ
เขาบอกเขาเซ็ตเต็นต์เซ็ตอะไรเสร็จเนี่ยฝนมันลงหนักมาก
กลางป่าช้ามันเป็นป่าช้าครับแล้วบอกแล้วมีอะไรบอกว่าก็มีทีมพ็อปเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เป็นใครเขาบอกว่าเขาก็ไปขอไปขอโรงศพ
โรงศพโรงศพจริงอะนะที่ไม่ได้ใช้หรืออะไรไม่รู้อะเอามาให้โอ้โหถามเอามาทำไม
บอกว่าเผื่อพี่จะใช้เป็นพล็อปให้อะไรบอกเฮ้ยไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เอา เขา ครับ
เขาก็เลยลากไปไว้ที่ข้างเต็นท์
เสร็จแล้วเขาบอกว่าหลังจากนั้นไม่นานฝนมันก็ตกหนักมาก
ตกหนักแบบไม่หยุดเลยแล้วผมก็เพิ่งรู้ว่ารายการผีเลยที่เขาทำเนี่ย
เขาจะมีเราเรียกง่ายว่าร่างทรงหรือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางติดต่อ
หรืออะไรอย่างนี้มีเซนต์มีอะไรบางอย่าง
เขาก็บอกว่าที่ฝนมันตกหนักต่างเนี่ยมันมีวิญญาณมีอะไรต่างเนี่ย
เขาพยายามติดต่อมาแล้วเขาก็ข้างในมันจะเป็นต้นต้นต้นไสใหญ่มากเลยซึ่ง
ซึ่งคนพื้นที่ก็บอกเลยอย่าไปยุ่งเราอย่าไปยุ่ง
ไอ้ไอ้ป่าช้านี้มันเป็นป่าช้าที่เขาเรียกป่าช้ารวม
มันมีการฝังศพแบบทั้งจีนทั้งไทยทั้งอิสลามทั้งอะไรไม่รู้เป็นป่าช้ารวม

เราก็ฟังอ๋อโอเคเข้าใจเอาลงไปไว้ข้างนอก
แต่แล้วฝนตกหนักเขาบอกว่าผู้ติดต่อวิญญาณได้เนี่ยเขาก็ติดต่อมาว่า
มีวิญญาณข้างในเนี่ยไม่พอใจอืมเราไม่เส้นไหว้อะไร
ผมถามอ้าวแล้วพวกมึงไม่เส้นไหว้เหรอทำไมไม่เส้นไหว้ก่อนบอก
เวลาพี่ส่วนใหญ่เวลาทำเขาไม่ค่อยเส้นไหว้กัน
เพราะว่าถ้าเส้นไหว้เหมือนเราไปแสดงความเคารพเนี่ย
ส่วนใหญ่ผีก็จะไม่ค่อยออกมา
ผมไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าคุณแจ๊คทำยังไงหรืออะไรต่าง
ผมก็เพิ่งรู้สำหรับรายการนี้เขาบอกเขาไม่เส้นไหว้
ผมบอกเหรอวะอะไม่เป็นไรไม่เส้นไหว้
แต่คราวนี้วิญญาณที่ไม่พอใจเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับไม่พอใจ
แล้วก็ฝนฟ้ามันกระหน่ำอะไรอย่างเงี้แต่เราก็เข้าใจตามตักกะว่า
มันอาจจะเป็นฤดูฝนก็ได้หรืออะไรอย่างนี้พอดีมั้ง
แต่ต้อยบอกว่า ผู้ติดต่อวิญญาณเขา
เขาบอกว่าเขาขอเหล้าเหล้าขาว
เราก็พยายามวิ่งไปหาเหล้าขาวมาให้สามสี่ขวดแหละ
แล้วก็ไปเส้นไหว้ตรงต้นไม้ใหญ่ลึกที่เขาไม่ให้เขาเข้าไป
สักพักนึงต้อยมันก็บอกว่าฝนมันหยุดพี่
เราก็คิดว่าในใจว่าเออไอ้เรื่องพวกนี้เคยได้ยิน
พอไปให้ก็คงหยุดอาจจะพอดีในใจเรายังไงก็ไม่เชื่อ
แต่พอเดินมาเนี่ยต้อยมันส่งรูปมาให้ในโทรศัพท์อะ
ที่บอกว่าของจริงแล้วของจริงคืออะไรวะอ้อ

โรงศพมันถูกปิดฝาโลงอยู่ไม้ฝาโลงเราหนาใช่ไหม

คือเราเข้าใจเราเราทำไม้ลวกมันกว้างประมาณเนี้ย
สามอันมันปักทะลุอกโลงเข้าไปปักคาเหมือนหอกอยู่อะ

ต้อยมันส่งรูปมาให้คือไม้ไผ่เนี่ยมันปักทะลุฝาโลงอะสาม

พี่ของจริงว่ะผมรู้สึกอย่างนั้น อะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไป ครับ
แต่นี่สมัยก่อนเวลาบอกทางเราก็ขับรถไปเนี่ย
ผมก็ออกออกรถประมาณสักทุ่มหนึ่งเขาบอกเขาจะเริ่มถ่ายประมาณสามสี่ทุ่ม
ก็ขับรถไปนั่งไปกับน้องคนหนึ่งอยู่ชื่อก้า
ก็ขับไปฝนมันตกหนักมากหนักแบบแล้วเส้นทางเนี่ยข้างซ้าย
จำได้มันเป็นชนประธานเป็นชนประธานเราก็ขับรถไป ปัดที่ปัดน้ำฝนเร็วสุดเลย
แทบไม่เห็นจอดก็ไม่ได้เพราะมันแบบมันไม่มีจุดอะไรเลย
แล้วพยายามโทรติดต่อต้อยบอกมันไม่มีปั๊มน้ำมันไม่มีอะไรหรอกพี่พี่
ขับมาเรื่อยเรื่อยมันจะเป็นดงต้นไม้แต่มันเป็นดงต้นไม้ที่ยาวมาก
มันมืดแล้วบอกโหต้อยแล้วพี่แม่งจะรู้ตรงไหนวะ
แต่พอเราขับขับไประหว่างที่โทรอะไปสักระยะหนึ่งอะผมรู้สึกมันเห็นเหมือน
คัทเอาท์ใหญ่ใหญ่สีเทาอะมันอยู่ทางซ้าย
ผมก็เลยกระทืบเบรกจึ้งไอ้น้องคนซ้ายมันก็หน้ากระแทกกันบอก
พี่เป็นไรเราก็มองพี่เห็นป้ายอะไรสักอย่าง
พอรถมันจอดอะเราก็พยายามปัดน้ำฝนมันไม่เห็นไอ้ป้ายเนี่ยนะ
สีเทาเมื่อกี้เราก็ไม่เห็นเมื่อกี้เรารู้สึกมันมีอะไรอยู่
ฝั่งซ้ายตัวใหญ่ใหญ่อะครับแล้วเราเบรกแล้วรุ่นน้องก็ชี้พี่นี่ไง
ป้ายหน้าวัดมันอยู่หน้าวัดพอดีเลย ใช่ มาจอดตรงหน้าวัดพอดี
แล้วมันเป็นทางลงแต่เนี้ยผมก็ไม่ได้กลัวอะไรนะผมรู้สึกว่าเอ้ย
มันอาจแต่แปลกใจเมื่อกี้เราว่าเราเห็นนะโดยสายตาเราเห็นเป็นป้ายอะไรเทา
แต่ไม่แน่ใจก็คิดว่าป้ายหน้าวัดหรือเปล่าแต่พอดูอีกทีไม่มี
แต่รุ่นน้องมันชี้มันเป็นป้ายแล้วมันเป็นกอไผ่เป็นซุ้มประตูแล้วมันเป็นทางลงไป
มันก็เขียนชื่อวัดเล็กเล็กอะพยายามมองเฮ้ยทำไมมันพอดีอย่างงี้วะ
แต่ในใจก็ไม่ได้กลัวอะไรก็เลี้ยวเข้าไปพอเลี้ยวเข้าไปฝนมันก็หยุด
ก็เจอทีมงานเจอเต็นท์ เจอเต็นท์เจออะไรอย่างเงี้ย ก็เห็นทีมงานเราก็อุ่นใจอะ
ไม่ได้รู้สึกอะไรก็บอกอาจจะถ่ายยังไงฟังก์ชั่นนี้เดี๋ยวรอแจ็คมาเดี๋ยวรอพิธีกรมา
ครับเดี๋ยวรอบอลเชิญยิ้มมาเดี๋ยวรอดาราเกสที่จะมาทอล์กที่จะมาปฏิบัติการในป่านั้น
สองคนแต่ระหว่างนั้นเราจะมีช่วงท้องคือต้อยมาล่วงหน้าก่อน
ต้องหาพื้นที่หาคนแถวนั้นมาเล่าเรื่องผีก็คือคนที่ประสบการณ์ที่เกี่ยวกับผี
มันปรากฏก็ก็มีประมาณก็ได้ป้าป้าคนหนึ่งมาคนหนึ่งครับ
เขาก็เลยเรียกผมในฐานะโปรดิวเซอร์เนี่ยไปนั่งคุยก็มีผมต้อยแล้วก็ป้าแค่สามคนเท่านั้น
เพราะผมไม่ต้องการให้คนอื่นรู้มันไม่สดครับผมก็เลยไปนั่งฟังเล่า
ต้อยก็บอกว่าป้าเนี่ยเล่ามีอยู่สามเรื่องเรื่องที่ป้าเล่าเนี่ยให้เราเลือกเรื่องมาทอล์กเรื่องหนึ่ง
ครับเขาก็เลยเล่าสามเรื่องเรื่องแรกก็เป็นเรื่องแบบเอ่อป้าเนี่ยคือป้าคนนี้แกเป็น
เขาเรียกผู้ทรงศีลอยู่ในป่าช้าเนี่ยเป็นกุฏิมีกุฏิอยู่ในป่าช้าเพราะว่า
ป้าคนนี้เขาเคยมาถือศีลกุฏิเนี้ยเดินเป็นกุฏิของพระที่มาเอ่อมาเอ่อ
มานั่งนั่งเขาเรียกปฏิบัติธรรมแล้วเสียชีวิตไปสองเจนแล้วนะสองรุ่น
ป้าแกก็เลยมาทรงศีลแต่ไม่ได้โกนหัวแกก็นุ่งขาวห่มขาวแล้วแกก็อาศัยอยู่ในกุฏินั่นเลย
อยู่ในป่าช้านั่นเลยแล้วบอกเฮ้ยป้าคนนี้น่าสนใจ แล้วก็ป้าบอกเคยเจอไหม ครับ
ว่าป้าเจอบ่อยมากอืมสามเรื่องของป้าป้าเล่ามาดิเรื่องแรกมันมีเชิงตะกอนโบราณฮะ
ถ้าคุณแจ๊คจำได้มันจะเป็นเชิงตะกอนสูงมาก มันมันคือเราไม่เคยเห็นนะ ใช่ครับ
มันเป็นเสาแบบสูงสูงสูงประมาณสักห้าเมตรขึ้นไปแล้วก็เป็นหลังคาเหมือนใบตองตึงอะ
ครับแล้วแล้วข้างล่างมันก็เป็นแค่ปูนอยู่สองฝั่งสำหรับสอดโลงเข้าไปแล้วก็เผาเลย
ครับแต่ปัจจุบันนี้ไอ้ไอ้เชิงตะกอนเปลือยอันนี้ไม่ได้ถูกใช้
มันก็ถูกทิ้งล้างแต่มองไปเนี่ยเห็นเออน่ากลัวดีว่ะป้าบอกว่าทุกเช้าที่ตื่นมาเนี่ย
เช้ามืดเนี่ยตื่นมานั่งเดินจงกลมหรืออะไรอย่างเงี้ยมองไปเนี่ย เขาจะเห็นคนตัวสูงใหญ่ อืม
เทาเหมือนขี้เท่าตัวเหมือนเลอะถ่านเลอะอะไรอะยืนอยู่ตรงไอ้เชิงตะกอนนั้นเสมอแล้วมองแกมา
เห็นแรกแกก็กลัวแต่แกด้วยกับแกปฏิบัติแกก็เลยนิ่งแกรู้ว่า
คนคนนี้เดิมเขาบอกเขาพยายามอธิบายให้ผมว่าเขาเป็นคนเฝ้าเชิงตะกอนอะเหมือนเหมือน
ผ่านไปคนตายต้องผ่านประตูเนี้ยไปอะเผาเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ฟังเป็นเรื่อง
โอเคเรื่องเรื่องเรื่องตาคนนี้เขาบอกว่าแต่สูงผิดผิดมนุษย์นะสูงใหญ่มาก ครับ
เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งบอกแกไปทำธุระและแกกลับมาป่าช้าเนี่ย
ตอนดึกแกก็นอนแล้วก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะฝันแกก็ครึ่งหลับครึ่งตื่นก็ได้ยินเสียงเด็ก
เด็กผู้หญิงตัวเล็กประมาณสักสามสี่ขวบมาร้องแกเปิดประตูมาแล้วเด็กมันก็แบบเหมือนเป็นพญาติที่ก้น
ครับแกก็ในฝันแกก็บอกแกก็จับเด็กผู้หญิงคนนี้มาถลกก้นแล้วเห็นพญาติแล้วเขียพญาติออกให้
แล้วเด็กก็วิ่งลงจากบ้านไป รุ่งเช้าก็มีพระ พระมาบอกว่าเมื่อวานโยมไม่อยู่
ก็ผมก็ไปดูนะเคยเห็นท่อระบายน้ำอะ

แล้วก็เอาปูนโบกแล้วก็เขียนชื่อ
คือป้าเนี่ยเขาก็เลยลงไปดูว่าเห็นปูนยังไม่แห้ง

แกก็เลยเข้าใจว่าอ๋อคงเป็นวิญญาณเด็กคนนี้

มันจะมีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่ชอบมาหาแกบ่อย

ผมอยากโศกเป็นจิ๊กโกหน่อยแถววัดนั้นน่ะ
ไอ้มอสเนี่ยมันจะเป็นเด็กวัยรุ่นที่
ชอบมาซื้อของซื้อกาแฟให้แกอะไรแล้วแกก็ให้ตังค์
หลังจากนั้นไม่นานก่อนที่เราจะมาถ่ายทำเนี่ย

ไอ้มอสเนี่ยถูกขี่มอไซค์ถูกรถสิบล้อชน

แล้วเวลาไอ้มอสมาจะซื้อกาแฟ

อย่ามาหลอกถ้ามาหลอกกูไม่ทำบุญให้มึงนะ

ครับ นี่ก็คือสามเรื่อง โอเค คนที่ฟังเรื่องสามเรื่องเนี่ย
ผมก็เลยเลือกเรื่องเรื่องของอ่าเรื่องของอ่า
ชายที่ถือขี้เท่าก่อนเพราะมันมีเชิงตะกอนอืม
แล้วก็เรื่องไอ้มอส เล่าเล่าเป็นเรื่องที่สอง
ถ้าเวลาเหลือในหลักการทำรายการอะนะ
เราก็เลือกไว้ปรากฏว่าพอใกล้ใกล้ถ่าย
แจ๊คมาปุ๊บอะรู้จักแจ๊คเจอแจ๊คแล้วเออ
เห็นตัวจริงก็แจ็คมาก็โอเค friendly ดีหมดสักพักบอลมา ครับ
แต่นี้ในเรื่องเนี่ยในในคอนเซ็ปต์ที่เขาหา
มันมีเขาไปเชิญบางคนชื่ออ๊อฟหรือชื่ออะไรผมจำไม่ผิดนะ

เขาเดินเข้ามาเนี่ยเราก็ยังไม่ได้รู้ข้อมูล
แต่ตอนที่เล่าข้อมูลป้าเนี่ยเรามีผมต้อยแล้วก็ป้า

คนเห็นคนที่เขาเห็นผีอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกอ๋อเหรอ

เขาพูดหลายภาษามากมีจีนมีอะไรผมไม่เอกใจ

คือข้อมูลที่มันมาคือสุสานป่าช้ารวม

อันนี้เขาก็เริ่มเราก็บอกเอ๊ะมึงอาจจะมีข้อมูลในใจก่อนเปล่าวะ
หรือว่าทำการบ้านมาอะไรก็ยังไม่เชื่อ

ก็เลยฟังเขาเล่าก่อนว่าเรื่องเขาเล่าเขาเห็นผียังไงอย่างนี้

ผมก็อยู่หลังมอนิเตอร์ที่จำได้แล้วก็บอลนั่งอะไรอย่างนี้พร้อม

จำได้ว่าเขาเรื่องเขาก็ประมาณนึงนะ
ประมาณ C สำหรับผมนะ C ประมาณแบบว่า
พ่อเขาเสียแล้ววิญญาณพ่อเขากลับมาก็ผ่าน
แล้วก็เชิญคุณอ๊อฟเนี่ยมานั่งนั่งปุ๊บ
แล้วเดี๋ยวอีกเบรกนึงคุณป้าเนี่ยเขาจะเล่าเรื่องผีของเขาแหละ

ระหว่างเบรกแรกเนี่ยคือคือคุณอ๊อฟเขาก็เริ่มเล่าว่า
เขาเห็นผีเห็นอะไรต่างนานาเห็นอย่างนี้
จำได้ว่าคุณแจ๊คก็ถามว่าเห็นที่ไหนเห็นยังไง
เขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้สึกว่า

เขาไปเอกใจตอนเขาเรียนรามคำแหง

พอเขากลับบ้านดึกมีรุ่นพี่คนหนึ่งเดินตามมาส่ง

เขาก็บอกว่ารุ่นพี่ตามมาส่งเขา
เนี่ยเราก็บอกว่าเฮ้ยรถยังไม่หมดเหลืออีกคันนึงเที่ยวสุดท้าย

อยากรู้ว่าเฮ้ยผีต้องเป็นอย่างนั้นเปล่าอะไรอย่างนี้

แต่แม่งมีอะไรแปลกอยู่อย่างหนึ่งเราก็เลยบอกว่า มันเป็นยังไงบอกเขาไม่รู้
แต่เขาก็คุยเฟรลี่ดีสักพักรถมาเขาก็ขึ้นยืนอยู่ที่ประตูแล้วรุ่นพี่คนนี้ก็เลยบอกเขาบอกว่า
เข้าไปข้างในเดี๋ยวมึงตกลงมา อันนี้ก็เลยเข้าไปในหันมาอีกทีบอกรุ่นพี่คนนั้นหายไปแล้ว
แต่มันก็ไม่ได้กลัวนะเขาก็แปลกใจอะไรอย่างเงี้ที่ฟังเขาเล่านะแล้วรถก็ไปรุ่งเช้าเขาไปที่ชมรมที่ลามาแหละ
เขาก็บอกว่าเขาก็ถามหารุ่นพี่คนนี้ ปรากฏว่า ทุกคนก็บอกมึงเจอแล้วใช่ไหมรุ่นพี่คนนี้
ไอ้คนนี้มันตกรถตายแล้วเจอทุกรุ่นเพราะเขาเป็นห่วงน้องที่กลับดึก เขาจะมายืนคุยเป็นเพื่อน ครับ
ตั้งแต่นั้นมาออฟเขาก็เล่าว่าเขาก็เริ่มสังเกตเห็นว่าบางอย่างมันผิดปกติเช่นไปห้างบางทีอยู่ ห้างอะไรเงี้ย
ร้อนร้อนก็มีคนนั่งตากแดดอยู่เลยเขารู้สึกคนพวกนี้ไม่ปกติ เขาก็เริ่มแยกแยะระหว่างคนกับผีออกอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ฟังฟังก็ยังอธิบายไม่ได้
แต่ตรงนั้นก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้คุณเห็นจริงหรือเปล่า

แล้วจำได้ว่าแจ๊คก็ถามว่าเอาเอาง่ายเลย
แล้วที่มานี้รอบบอกโหเขายืนรอบหมดเลย

มันเป็นภาษาโบราณบ้างภาษาจีนภาษาอะไร
แต่เขาเหมือนฟังคำไทยออกว่ามาทำอะไรกัน

เสร็จแล้วไฮไลท์เนี่ยมันครั้งเดียวเลยที่ผมรู้สึกผมช็อกก็คือ
ผมจำได้ว่าแจ๊คถามว่าเอางี้ดีกว่า

ผมก็เอากล้องจับเลยอีตะคอมสั่ง

จึงจึงในเต็นต์นี่มีหรือเปล่า
มันก็มองไปรอบเต็นต์ไม่มีครับพี่
แต่คือเต็นต์ที่เราไปถ่ายจำได้ไหมมันเป็นเต็นต์ยาว
แล้วมันจะมีช่องมันจะมีช่องหน้าต่างอยู่ข้างหลัง
บอกในเต็นต์ไม่มีแต่นอกเต็นท์ตรงข้างหลังพี่อะมี
จึงเราก็เลยรู้สึกจริงเหรอ
ถามว่าจำได้ว่าแจ๊คถามว่าลักษณะเขาเป็นยังไง
เป็นเด็กผู้ชายผมอยากโศก

ไขว่ห้างแล้วเอามือจับไพ่หลังอยู่

เฮ้ยจนเสียงมันเข้าแล้วเราก็คัดเทปก่อน
เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะอ่อนแอได้เพราะ
คนนั้นร้องเสร็จแล้วก็ซิปเราบอกนั่นแหละไอ้มอส

ผมก็เลยงงว่าคุณอ๊อฟเนี่ยเขามาหลังสุดเลย
เขาไม่มีใครรู้เรื่องของไอ้มอสไหล่ขาดเลย

เราก็คัดเทปนี้ก่อนแล้วก็เริ่มอัดใหม่
พออีกเบรกก็เล่าเรื่องป้าก็มาเล่าเรื่องชาย
ที่มีขี้เท่าพาอะไรอย่างนี้ต่างๆ

แต่ผมกับไอ้ต้อยมองหน้ากันว่า

ถึงขั้นตอนที่ต้องปฏิบัติในป่าแล้ว

แจ๊คก็จะสั่งให้ดาราไปกับออฟ

ถือทูบเทียนไปไปจุดที่เชิงตะกอนก่อน

แต่เทียนทูบเนี่ยมันถูกเอาออกไปจากเต็นท์

ก็ยืนจุดจุดจุดจุดจุดอยู่นานมาก

เราก็ถามพ็อปว่าทีม art ว่า

พี่มีคนตัวใหญ่ใหญ่อะตัวสีเทาอะ
เลอะตัวเลอะขี้เท่าอะไรเต็มไปหมดยืนมองอยู่

อันนี้เป็นจุดที่สองผมไม่ได้โฟกัสเรื่องผีแล้ว
ผมโฟกัสว่า เฮ้ยคุณเห็นผีจริงเหรอ
แล้วเรื่องนี้ผมก็ได้ยินจากป้าคนนั้นคนเดียว
ไอ้นี่มันเงยหน้าบอกยืนอยู่ตรงไหนเนี่ยหัวเชิงตะกอนเนี่ย
เขาถามว่าพวกมึงมาทำอะไรกัน
ตอนนั้นผมก็แบบเป็นเหตุการณ์ที่สองที่ผมรู้สึกว่า
จริงเหรอในใจมันมีคำถามนี้เลยจริงเหรอ
แล้วก็กระซิบที่คุยกับแจ๊คว่าเฮ้ยถามเลย
บอกเขาเลยมาถ่ายรายการอยากเห็นผีอยากเห็นผี
ทำไมเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามเหมือนพูดง่ายเราเหมือนพยายามลบหลู่เลยล่ะ
แล้วเขาก็เขาบอกพี่ให้พูดให้พูดก็พูดพูดเลยพูดเลย
ผมมาถ่ายรายการครับไม่ต้องครับพูดเลยมาถ่ายรายการมีอะไรหรือเปล่า
คือพยายามเลยให้แม่งแบบมึงจะอะไรมึงจะหักคอมึงจะกลายร่างเป็นมังกรอะไรกูก็อยากดูอะ
ไปที่จุดอื่นดีกว่าไม่ได้สนใจจุดนี้
แต่ในใจแม่งยังกังขาอยู่ยังงงๆว่า
มันเห็นชายคนนั้นจริงเหรอที่สูง
เพราะลักษณะมันบอกตรงกับป้ามาก
ก็ให้อ๊อฟพามาถึงจุดแรกที่เราวางก็คือ
ตีนกระดายของกุฏิป้าเป็นเด็กผู้หญิง

ปุ๊บเขามายืนอยู่จุดจุดนี้เขาก็นั่งยองๆลง
เราก็แจ็คก็พยายามจากข้อมูลที่บิวแจ็คก็คือ
จุดนี้คือจุดของเด็กคนนึงให้แกะนม
แล้วพยายามเทแล้วเรียกน้องเข้ามากินมาอะไรอย่างเงี้ย

มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเขานั่งเท้าคางนุ่งผ้าถุงใส่คอกระเช้าตาแป๋ว ครับ

ผมก็งงๆว่ามึงรู้ได้ยังไง
แล้วอยู่นางเอกคนนั้นก็ร้องไห้

แล้วหนูก็ปิติแล้วหนูก็ร้องออกมาร้อง

นั่งเท้าคางอย่างเงี้ยแล้วก็ส่ายหัวไม่กิน

อันนั้นคือเหตุการณ์ที่สองที่สาม
ที่ผมรู้สึกแปลกใจแปลกใจออฟมากกว่าว่า
คุณเห็นได้ไงคุณรู้ได้ยังไงข้อมูลพวกนี้

มันเป็นป่าไผ่เป็นวงกลมเป็นลานโล่ง
ขอยืมโรงเรียนอนุบาลไปโต๊ะเด็กนักเรียนกับโต๊ะกับเก้าอี้นักเรียน
เลี้ยงไว้สิบสามตัวตรงกลางเนี่ยตั้งตั้งเครื่องเส้นไว้ทั้งหมด
เป็นกระทงข้าวหมูทอดเป็นกระทงทงทง

คือเราจะให้เขานั่งกินข้าวกับผีใน จุดเราอะ อืม อืม
แต่พอจุดที่มันเดินมาถึงหยุดปึ้งเนี่ย

นางเอกเนี่ยพูดพูดคำแรกขึ้นมาเลยพร้อมพร้อมกับออฟเลยว่า
พี่ไอ้คนนี้ไม่เห็นผีแต่พูดว่าหนูได้กลิ่นเหล้าขาว

คืออย่างอ๊อฟมันบอกคนเห็นผีมันอาจจะเห็นได้ใช่ไหม
แต่นางเอกได้กลิ่นเหล้าขาว

เหล้าขาวตอนเย็นมันแวบเข้ามาในหัวเลย
เพราะผมรู้เรื่องอยู่คนเดียวกับไอ้ต้อย

เป็นเป็นคล้ายนุ่งขาวห่มขาวยืนเมาอยู่ตรงเนี้ย

คนแต่ยืนเมากันแอ๋เลยอะ ในใจผมก็ค้านว่าผีมันกินเหล้าได้เหรอวะแต่ใน ใจก็คิดว่าแต่เรื่องเหล้าขาวเนี่ยและจนครับ อืม
นางเอกเนี่ยมันได้กลิ่นกลิ่นเหล้าอะคือคนปกติเนี่ยถ้าผีมันกินมันจะยังไง

ข้อมูลมันตรงเท่านั้นเอง

บอกว่าไม่ต้องเรียกพี่

ผมก็ตกใจตอนนั้นมันมาถี่มากเลยบอก
บอกผู้ชายมีผู้ชายยืนอยู่ห่างประมาณสามเมตร

เขาถามว่าทำอะไรกันแล้วเขาก็ยืนไอไอไอ

แต่ออฟบอกว่าเนี่ยเขาไออยู่แล้วเขาถามมันทำอะไร

มีอะไรเปล่ามาถ่ายรายการมีอะไรเปล่า

นั่งลงไปเลยนั่งทับลงไปเลย

ตอนที่บอกบอกพี่ที่เป็นผู้กำกับว่า

เราจะดิจิตอลไป snap

ช่วงฟิสิกส์กับผีอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดเออมันเจ๋งดีเว้ย
เสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากเสร็จเข้าไปในเต็นต์ก็เอารูปมาดู
มันมีอยู่สองโต๊ะแจ๊คมันมีอยู่สองโต๊ะที่มีข้าวสุก
ข้าวสุกเล็กๆแม่งตกอยู่คือ ภาพภาพไม่เหมือนกัน เออ เออ
แต่เราก็มองว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นลมก็ได้ในใจนะที่แบบไม่เชื่อ
อาจจะเป็นลมก็ได้แต่มันก็เป็นจุดขายเว้ย
เพราะเราก็อธิบายไม่ได้ว่าภาพมันไม่เหมือนกัน
นี่ก็คือจุดฟิสิกส์กับผีแต่เหนือไปกว่านั้นที่ผมช็อกก็คือ
ผมไปขอผ้ายางคือเนี้ยอันนี้รู้กับไอ้ต้อยสองคน
ไปเอาผ้ายางจากรถปิกอัพหรือรถตู้ทั้งหมดมา
ตัวสิบสามแผ่นเนี่ยผมปูไว้ที่พื้นหมด
ผมแอบปูแล้วผมเอาแป้งอะโรย

หลังจากนั้นก็คือซ้อนสองชั้นก็คือเอารอยเท้าผี

เพราะมันมีสองตัวนี้เท่านั้นที่มัน ที่มัน

แล้วถอดรองเท้านางเอกนางเอกเนี่ยที่นั่งอยู่อันนั้น

ครึ่งหนึ่งเป็นอย่างเงี้ยคู่หนึ่งเงี้ยอยู่ขอบยาง อันเนี้ยที่ผมแบบอธิบายไม่ได้ผมก็เลยงงๆว่า มันคืออะไรออฟบอกว่าก่อนนั่งมันมี ครับ
ผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่พี่อ๋อผมลืมเล่าไปว่าในป่าช้า

พี่ต้องให้ผมถีบตัวนั้นแน่นอน

ครึ่งหนึ่งที่ปั๊มอยู่ตรงขอบยาง

เฮ้ย ไม่เคยทำรายการผีนะ

มันมีบางอย่างที่เราอธิบายไม่ได้

รู้สึกว่ามีเหมือนพวกขโมยหรือเปล่า

แม่ได้กินเหล้าขาวสองวันแล้วเนี่ย

วันรุ่งขึ้นผมก็เลยเข้าไปที่บริษัทหนัง

ตอนนี้เพื่อนผมคนนี้ที่เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย
เขามีเขาเรียกแม่หมอ
คือเรียกผู้ทำพิธีที่เวลาบวงส่งหนังใหญ่
เขาทำแบบว่าให้พิธีใหญ่โตกับไฮโซอะไรด้วย

เดี๋ยวหนูโทรถามให้ว่ามีอะไรกับพี่หรือเปล่า

ผมก็เลยขับรถยังไม่ทันถึงรัชดาเลยเอมี่
เพื่อนผมเนี่ยโทรมาพี่ เขาชื่อพี่เอ
พี่เอที่เป็นเป็นเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
พี่เอบอกว่าหน้าบ้านพี่มีผู้ชายสามคนเมาเหล้า

ผมก็มึงรู้ได้ไงกูไม่ได้เล่าดีเทลเลย
แล้วมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งผมอยากโศกไหล่ซ้ายขาด

ผมก็ยังสั่นอยู่เลยแล้วผมรู้สึกว่าแม่คืออะไรมาทำไมนครนายกนะ
นี่มึงบ้านกลางเมืองลาดพร้าวนะ มาทำไม

พี่เอบอกว่าถามเขาแล้วเขาบอกไม่รู้
แต่ถ้าถามพี่เขาบอกว่าเขามาเพื่อบอกบางอย่าง
ว่าเขาไม่โอเค แต่เขาเข้าบ้านไม่ได้
เพราะในบ้านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่อย่างหนึ่งเขาไม่รู้อะไร
แต่เขาแนะนำว่าให้เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเนี่ย
ออกมาตั้งหน้าบ้านแล้วก็ทำพิธีกราบ
อย่าให้สิ่งไม่ดีทำอะไรได้
แล้วก็แนะนำว่าเราควรกลับไปขอสมา
อย่างเป็นพิธีการที่วัดนั้น
ผมก็เลยโทรบอกเจ้าของรายการที่เป็นโปรดิวเซอร์ที่ถือเงินอะไรต่าง

เขาตามมาถึงหน้าบ้านผมแล้วเขายืนอยู่หลายวันแล้ว
ผมก็เลยแบบ คืออะไรวะไม่เข้าใจเฮ้ย
หลังจากที่ผมโดนผมก็ไม่เชื่อนะจนผมอธิบายไม่ได้
เสร็จแล้วพี่นะก็เลยไปจัดพิธีใหญ่อะ
บวงสวงอะไรที่วัดนั้นเลย ครับ
แต่หลังจากนั้นผมก็ไม่เจออะไรนะ

แต่หลังจากนั้นความรู้สึกเรื่องกลัวผีหรืออะไรต่าง
มันแวบเข้ามามันทำให้จิตเราเหมือนกับ
พอเราอธิบายไม่ได้เราก็จะมีความความมั่นใจลดลงเราเรียก
ผมไม่เรียกว่าความกลัวกับความมั่นใจลดลง

ถ้ามีใครมาบอกผีมีจริงหรือไม่ตอนนี้ผมตอบเขาไม่ได้แล้ว
จากแต่ก่อนผมบอกว่าไม่มีหรอกแต่ตอนเนี้ย
ผมเรียกว่าผมเจอสิ่งที่ผมอธิบายไม่ได้
อันนี้ก็คือผมก็นี่แหละครับคือเรื่องทั้งหมดที่ผมมาถ่ายทอดให้ฟัง
โอ้โห เฮ้ยอยากจะบอกอย่างนี้ครับพี่แฉะ
แฉะเป็นคนที่เล่าเรื่องได้สนุกตื่นเต้นน่ากลัว
และที่สำคัญคือพี่แฉะความจำดีมาก
บางช่วงที่พี่แฉะเล่ามาผมยังจำเหตุการณ์ไม่ได้ด้วยซ้ำ ครับ
และที่มันพีคหนักที่สุดก็คือไอ้จังหวะหลังจากเสร็จงานไปแล้ว แล้วกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน
มีใครก็ไม่รู้ที่วันนั้นไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
มาดูดวงให้พี่แฉะแล้วบอกว่ามีผู้ชายสามคน
ลักษณะมันตรงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนที่ไปถ่ายรายการอะ

โดยเฉพาะไอ้เด็กผู้ชายผมอยากโศกที่ไหล่ซ้ายขาดเนี่ย
คือผมแบบโอ้โหมันพีคมากสำหรับผม
ผมรู้สึกเลยว่าไม่รู้จะพูดยังไงว่าไม่ใช่อะ

เป็นเพราะว่าตอนนั้นเราเราตั้งใจทำงานมาก
จนเราอยากได้อยากได้คอนเทนต์อยากได้ภาพ
ผมว่าถ้าเขาจะโมโหเขาจะโกรธ
น่าจะเป็นตอนที่พี่แฉะสั่งให้น้องถีบโต๊ะถีบเก้าอี้
ลบหลู่เลยล่ะเพราะเราเราก็กล่าวว่าเราไม่เชื่อไง
แต่เราตอนนี้เราเหมือนเขาก็จากจากคำที่เขาบอกว่า

ครับ คือไม่โอเคคือภาษาของพี่คนนั้นที่บอก

แต่เราก็ขอเข้ามาลาโทษนะ

ผมก็ตั้งหน้าบ้านซื้อดอกดาวเรืองซื้ออะไรมา
ก็ทำพิธีจุดชาวบ้านแถวนั้นก็ออกมาเต็มเลย
ถ่ายหนังเหรอคุณแฉะครับครับครับครับ
นั่งไหว้กันห้าโมงเย็นวันนั้นนั่งกราบกันอย่างนี้
สามคนไอ้ก้าผมไอ้ต้อยนั่งกราบกัน
คือมันอธิบายไม่ได้จริงคุณแจ๊ค
แล้วผมก็เชื่อว่าเป็นผม เรามีรายการที่ทำเกี่ยวกับเรื่องซอสที่ข้อมูลผี
คุณแจ๊คเนี่ยอาจจะยืนยงคงกระพันมาเยอะมากเลย
ผมเชื่อว่าก็คงมีตักกะในใจของคุณแจ็คแหละว่าเฮ้ยเวลาเราทำเนี่ยมันมีความพอดีแค่ไหน
สำหรับผมเนี่ยอาจจะเป็นตัวอย่างของคนที่ทำรายการผี ทั่วไป อืม
เขาอยู่ในโลกของเขานะเพียงแต่ว่าเราอาจจะไปก้าวล่วงบางอย่างแล้วเราทำไม่ถูกวิธีการ
อย่างน้อย ผมไม่รู้ว่าคนดูรายการไปน่ะอาจจะไม่ได้เชื่อ
แต่ผมคนนึงที่แบบเปลี่ยนความคิดเลยว่า
ผมเชื่อว่าบางอย่างที่เราไม่ได้รู้คำตอบ
เราก็เราก็ไม่สามารถที่จะพูดได้เต็มปากว่ามันไม่มี

หรือมันมีเราพูดไม่ได้เราก็จะเจอเรื่องอย่างนี้
แต่จนเราเจอกับตัวเองใครไม่เจอไม่รู้เรา
ในใจเราก็จะลึกๆก็บอก โอ้โหทั้งออฟทั้งหลายๆ element ที่มันมารวมกัน
มันประติดประต่อเหมือนสอนเราทำให้เรารู้ว่า
รายการนี้มันทำให้เราให้เรารู้สึกเลยคนเดียวเลยนะ
รู้สึกเลยว่าเรารู้เลยในฐานะโปรดิวเซอร์ว่า
โอ้โห มันยังมีหลายๆการที่ผมรู้สึกว่า
เวลาผมดูผมก็มีความเป็นห่วงนะ
ผมเชื่อในประสบการณ์แจ๊คก็คงเจอมาแหละ
แต่บางอย่างเราอาจจะบอร์ดแคสต์ไม่ได้ด้วยซ้ำไป

จริงพี่ ฮะก็สรุปได้ว่าบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นอะ เออครับ
ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีอยู่จริง มันอาจจะมีอยู่จริง
แต่มันยังคงเป็นสิ่งที่เราต้องรอคำตอบ
มันคือสิ่งลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้

เมื่อเราไปเหยียบหางเขาเขาก็ต้องกัดเราเป็นธรรมดาแหละ
ทุกคนมันมีคือมองว่าไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสิ่งอะไรต่าง
เมื่อถูกลุกลานหรือเล้นลับอะไรบางอย่าง
ผมว่าอะไรอย่างนี้ สุดสุดจริง
อันนี้ต้องบอกว่าสุดแล้วนะคุณผู้ชม
ไหนพี่แฉะก็มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว

พอดีผมได้มีโอกาสทราบมานะครับ
จะมีละครแนวผีชื่อเรื่องว่าผีกะ
ซึ่งจะเริ่มตอนแรกวันที่สิบสองมิถุนายนนี้
คือต้องบอกว่าผีกะนี่ก็เป็นความเชื่อ

ความเชื่อที่ถูกผนวกกับความเชื่อ
ในการเอามาใช้ในวิชาชีพบางอย่าง
ผมมีโอกาสได้ดูตัวอย่างเรื่องนี้แล้ว
ต้องถามพี่แฉะพี่แฉะได้มีโอกาสได้ดูได้ดู teaser ตัวอย่างยังฮะ
ดูครับได้ดูแล้วครับผีกะก็คือ
เรื่องผีเนี่ยเราได้ยินผีปอบผีกระสือผีอะไรต่างเนี่ย
ผมก็โอเค well known แหละรู้จักดี
แต่พอได้ยินผีกะเราฮะ มันคือ อะไรวะ อยู่ที่นี่มาตั้งเติบโต
พอเราได้ไปดู teaser หรือรู้ รู้ คร่าวๆว่าวิธีคิดหรือการเตรียมงานของทีมงานอะไรต่างๆเนี่ยบ้าง ไม่ เคยอะ
เฮ้ยน่าสนใจนะมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ไอ้สิ่งไอ้สิ่งที่มันนาฏกรรมอะไรบางอย่างหรือสิ่งเล่นลับอะไรบางอย่าง

คือผมพูดในฐานะที่เป็นผู้กำกับแล้วผมรู้สึกว่า
สิ่งที่ผมเห็นกระบวนการทำค่อนข้างละเอียดแล้วก็ มันน่าสนใจ
มันไม่ใช่ผีโหลอะพูด ง่ายๆ ในใน ศัพท์ภาษาเรานะไม่ใช่ ผีโหล อืม อืมอืมฮะฮะ
เรามาเล่าเรื่องผีกระสือผีอะไรผีผีหลอกผีอะไรอย่างเงี้ย
ผีเนี่ยก็เป็นผีหนึ่งที่เราแบบเอ้ยมันจะขึ้นธรรมเนียบของผีชนิดหนึ่งที่ทำให้คนรู้จักเยอะเลยล่ะ
โดยที่เราแบบว่าเฮ้ยหูมันน่าสนใจมากแล้วสิ่งที่โดดเด่นที่สุดอะสำหรับละครเรื่องนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย
แล้วมันทำให้รู้สึกว่าเออมันมันมากกว่าละครที่เราเห็นทั่วไปคือละครทั่วไปเขาก็โอเคนะคุณจะต้องรู้สึก
แต่พอมันมาลงตัวกับผีกะผมรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหให้ให้ความสำคัญขนาดนี้เลยเหรอนี่มันไม่ใช่ละครแล้วนะมันเป็นหนังนะพี่อะไรเงี้ย
ก็คือทางทางผู้จัดเขาทุ่มทุนมากแล้วก็ให้เวลามากจนเรารู้สึกว่าเออ คนคนดูน่าจะได้กำไรจากเรื่องนี้มากเลยนะ
ใช่ ใช่ ใช่ เออนะครับทั้งหมด จะเป็นยัง ไงเนี่ยต้องไปติดตามชมนะครับ น่าสนใจ
เริ่มตอนแรก สิบสอง มิถุนายนนี้ สี่ทุ่มทางไทยรัฐทีวี
เหนือเราเรียกว่าผีกะ เป็นผีที่มีมานานแล้ว นับตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า ผู้ที่เป็นผีกะจะสืบทอดความเป็นผี
กะให้กับลูกหลาน อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เล็กจนโต ไม่เคยเห็นผีกะบ้างเลยเหรอ ไม่เคยอะ ไสยศาสตร์ ริษยา อาฆาต มึงเล่นกับกูแบบนี้ เดี๋ยวพวกมึงจะต้องรู้สึก
คุณครับ
เริ่ม สิบสอง มิถุนายนทุกเสาร์อาทิตย์สี่ทุ่มตรงทางไทยรัฐทีวี
ช่อง สามสิบสอง อย่าพลาด
เอาละฮะคืนนี้สถานีผีดุ
เราต้องขอบพระคุณพี่แฉะมากนะครับขอบพระคุณนะครับ พี่ ตื่นเต้นน่ากลัวมาก เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้ ได้ครับได้ครับ ขอบคุณมากครับครับครับ
เวลาหมดหมดเวลาลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

ทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเลือกนะครับเรื่องราวของคุณ
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาถ่ายทอดประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมๆกัน

สถานีผีดุของเราลาทุกท่านไปก่อน

เจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่าน

ครับขอบพระคุณพี่ชัยอีกครั้งครับ